คุณผู้ชมตำรวจทางหลวงไปเจอมอเตอร์ไซค์ซ้อนห้า

ซ้อนห้าทั้งเด็กคนชราต้องจับไหม

คราวนี้ต้องชื่นชมตำรวจให้ไปดูว่าทำไมถึงต้องช่วยค่ะ

จะไปยังไงกันฝนตกขนาดนี้ป้า
นั่นสิโอ้โห ใช่ สงสารเลยโอ้โหไป กี่ชีวิตแล้วเนี่ยโอ้
ห้าชีวิตรถคันหนึ่งโอ้ยตายมา อะเดี๋ยวพี่ให้ค่าค่าลูกนะ
เอา ลูกไปกินข้าวก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเนี่ย

อ๋อครอบครัวพี่ก็เข้าใจว่าวัยรุ่น ไม่
ที่เอามอเตอร์ไซค์ของครอบครัวเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะนี่
ไม่ใช่เป็นรถของกลางอะไรยังไงนะคะ จะพาไปส่ง ครับ
ฝนตก เอออะ ไล่เลี้ยงให้ฟังแบบนี้นะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เนื่องมาจากดาบตำรวจวัชรินใจสมุทรนี่นะคะ
ท่านเป็นตำรวจสังกัดกองกำกับการ
กองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ขี่รถสายตรวจออกตระเวนดูความเรียบร้อย
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางฝนตกหนัก

บริเวณถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
แล้วนี่แหละค่ะไปเจอกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

มีทั้งผู้หญิงคนชะลาและเด็กเล็ก
เนื้อตัวเปียกปอนเลยนะคะ
ยืนตัวสั่นด้วยอาการหนาวพี่เบิร์ดดอม
พอเข้าไปสอบถามก็เลยทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากอายุทยา
คือก่อนหน้านี้เขาติดต่อบอกญาติว่า

แต่พอไปถึงบางประกงฉะเชิงเซาเอ้า

ตัวเองก็ไม่มีเงินติดตัวด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ไปขอนอนวัดแล้วหนึ่งคืน
พอรุ่งเช้าตัดสินใจว่าจะพาทุกคนเนี่ย

กลับบ้านไปตั้งหลักกันใหม่ที่อายุทยา
แต่ระหว่างทางฝนตกหนักก็เลยต้องแวะพักหลบฝน
จนกระทั่งมาเจอตำรวจนายนี้ค่ะ
ตำรวจเห็นแล้วก็สงสารนะคะ

ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจนายนี้น่ารักมาก
ก็เลยโทรไปปรึกษากับผู้บังคับบัญชา

กลัวว่าเดินทางด้วยมอเตอร์ไซคันเดียวแล้วซ้อนห้ากันไปเนี่ย

ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนห้าข้ามจังหวัด
ก็เลยสั่งให้ตำรวจทางหลวงใช้รถวิทยุ
นำทั้งครอบครัวเนี่ยพร้อมกับยกรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปส่งกลับบ้านที่อายุทยา
นี่เด็กก็ไหว้กันขอบคุณ ค่ะ

แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยนะคะ

ตำรวจชื่นชมจังเลย
น้ำใจงามจริงขอบคุณนะคะ
เออไม่เพิกเฉยกับความทุกข์ของชาวบ้าน
คือจะไปบอกว่าแม่ถ้าไม่ไปไหนก็อย่าไปซ้อนแบบนี้

ก็บ้านฉันมีแค่มอเตอร์ไซคันเดียว
แต่ยังไงก็ระวังอันตรายนะเป็นห่วงครับ
แต่ชื่นชมนะฮะตำรวจดีมีอยู่จริง